ภายในสามวันเจ็ดวันต้องมาที่นี่

ไปพบอาจารย์เชียงกันเลยครับ

มันเป็นลาภอันประเสริฐแล้วอโลคยาปรมาลาภา
แต่ตอนนี้ถ้าอยากได้โชคลาภอะไรที่มันจับต้องได้หน่อย

วันนี้อาจารย์เชียงครับ พามาที่นี่เลยครับ
วัดหลวงพ่อโอภาสี
ที่วัดหลวงพ่อโอภาสีแห่งนี้
หลวงพ่อที่ทุกคนเชื่อกันว่า
สักการะแล้วจะได้ลาภลอยภายในสามวันเจ็ดวันก็คือ

หลวงพ่อทันใจวัดหลวงพ่อภาษี

คนมาขอโชคขอราบขอความสำเร็จความร่ำรวย
สำเร็จเป็นอัศจรรย์รวดเร็วทันใจ
ขอให้ข้าพเจ้าเห็นเป็นที่ประจักษ์ภายในสามวันเจ็ดวัน
ไม่เคลื่อนเลื่อนเกินสามเดือนเจ็ดเดือน
ถ้าใครที่มาไหว้และมาสักการะที่วัดแห่งนี้
จะเห็นรูปปั้นเสือมากมายเต็มไปหมด
มีทั้งเสือตัวเล็ก มีทั้งเสือตัวใหญ่
เรียงรายหลายร้อยหลายพันตัว

ทำไมต้องเป็นเสือเขามีตำนานเล่ากันมาอย่างนี้นะครับว่า
องค์หลวงพ่อทันใจเนี้ยมีเทวดารักษาอยู่
แล้วเทวดาที่รักษาองค์หลวงพ่อทันใจ
เขาเชื่อว่าน่าจะมีบริวารเนี่ยเป็นเสือมาก่อนในอดีต
เอาม้ามาถวายเอาวัวมาถวายไม่สำเร็จครับ
แต่พออธิษฐานจิตว่าเอาเป็นเสือมาถวายเท่านั้นแหละสาม
วันเจ็ดวันสำเร็จเป็นที่อัศจรรย์ใจ
เคล็ดลับที่จะไหว้หลวงพ่อทันใจให้สำลิดผลต้องทำอย่างไร
ต้องจุดธูปกี่ดอกต้องถวายเสือกี่ตัว
ไปฟังอาจารย์เชียงกันเลยครับ
เคล็ดลับนะครับในการไหว้หรือขอพรสักการะหลวงพ่อทันใจ
ให้ประสบความสำเร็จเป็นจริงรวดเร็วนะครับ
อย่าลืมครับตั้งจิตอธิษฐานประนมมือ
ให้จิตของเรารู้อยู่กับปัจจุบันขณะ
ให้ใจเราว่างที่สุดออกจากปัญหาให้มากที่สุดอย่างน้อยสักระยะเวลาหนึ่ง
แล้วให้อธิษฐานจิตเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นว่า
อะไรถ้าสำเร็จเป็นจริงทันใจ
ภายในสามวันเจ็ดวันภายในสามเดือนเจ็ดเดือนนี้
ถ้าสำเร็จเป็นจริงข้าพเจ้าจะเฉลิมฉลอง
ด้วยการนำเสือมาถวายหลวงพ่อทันใจเป็นบารมีเป็นสิริมงคล
คนที่สงสัยว่าจุดทูปกี่ดอก

ถ้าอะไรที่มันเป็นความเร่งด่วน
สามสิบเก้า ดอกสูตรตำรับตำราอาจารย์เชียงเลยครับ
ตั้งใจแล้วก็ปักลงไปเลยครับ สามสิบเก้า ดอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนและ
ขอองค์หลวงพ่อทันใจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมทั้งหลายเทวดาที่รักษาอยู่ในดินแดนนี้
สถานที่แห่งนี้โปรดช่วยข้าพเจ้าด้วย
ข้าพเจ้าขอถวายบุญกุศลคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทำมา

แล้วขอได้โปรดนำความนี้แจ้งแด่เทวดาที่รักษาองค์หลวงพ่อทันใจ
ขอพระรัตนไตยเป็นที่พึ่งอธิษฐานจิตอย่างนี้

ส่วนมีคำถามว่าอาจารย์ถวายกี่ตัวดี

แต่การที่จะเริ่มต้นถวายเป็นคู่ก่อน

มีคนเคยมาบน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว

บางคนอธิษฐานจิตบอกว่าจะเอาเสือตัวใหญ่สูง
เท่ากับความสูงของตัวเองเลยมาถวายหนึ่งคู่
ก็มีอาจารย์มีลูกศิษย์นะครับ
อาจารย์ก็เคยมาแนะนำให้เขามาสักการะหลวงพ่อทันใจ

อธิษฐานจิตว่าขอให้ภายในเดือนนี้
มีเงินในบัญชีเหลือ ห้าหมื่น บาท
อธิษฐานจิตแล้วภายในสามวันเจ็ดวัน

คนโอนเงินมาให้ ห้าหมื่น บาท
เกิดจากอะไรเกิดจากที่ว่า
ค้าขายแนะนำอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
สำเร็จจนตัวเองแนะนำไปจนลืมแล้ว
เขาก็เลยเอาเงินตรงนี้มามอบให้เป็นของขวัญ
แล้วมันก็แปลกภายในเดือนตามที่เขาขอเลย

โอ้โห แพทบอกอาจารย์เชียงแชร์โลไหมพี่เดี๋ยวนี้